นอกจากการเดินทางด้วยรถประจำทางแล้วนะครับ
การเดินทางทางอากาศก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับ

ก็เริ่มมีประชาชนไปใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก
เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
สับสนในขั้นตอนการเช็คอินและตรวจกระเป๋าสัมภาระ
ซึ่งผู้โดยสารจะต้องรอตรวจกระเป๋าหลังการเช็คอิน
ว่ามีสิ่งของต้องห้ามอยู่หรือไม่
เป็นขั้นตอนที่ผู้โดยสารหลายคนยังสับสน
เพราะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งนำมาใช้
แต่ภาพรวมของการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่
ผ่านสนามบินดอนเมืองยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
วันนี้ท่าอากาศยานดอนเมืองมีผู้โดยสารมาใช้บริการกว่า เก้าหมื่นหกพัน คน
มีเที่ยวบินรวม หกร้อยห้าสิบเก้า เที่ยวบิน
ส่วนพรุ่งนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการสูงสุด
มีเที่ยวบินรวม หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เที่ยวบิน
จำนวนผู้โดยสารกว่า เก้าหมื่นแปดพัน คน
ซึ่งท่าอากาศยานดอนเมืองได้เตรียมความพร้อม

ซึ่งรวมไปถึงแผนรองรับในช่วงการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
การเตรียมความพร้อมตอนนี้ขากลับแล้ว
เราก็พยายามเรื่องของระบบขนส่ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถแท็กซี่นะครับ
รถ airport airport bus รถ shuttle bus นะฮะ
ของเรานี่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้แล้วนะครับผมได้มีการประสานกัน
ส่วนการร้องเรียนเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนตัวโดยสาร
แต่ละสายการบินราคาไม่เท่ากันนั้น
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.
จะหารือร่วมกับผู้ประกอบการสายการบิน
ขอให้ติดป้ายแสดงราคาที่ชัดเจน
เบื้องต้นสายการบินระบุว่าไม่สามารถดำเนินการได้
เพราะกระทบต่อการแข่งขันด้านราคา
ประชาชนก็ร้องเข้ามาเยอะเราเองก็เลยบอกว่า
อย่างนั้นขอเชิญสายการบินหารือกันหน่อยพูดคุยกันหน่อยนะ
แต่ติดขัดตรงสายการบินแต่ละสายการบินก็บอกว่าเป็นเทคนิค
เป็นกลยุทธ์ในการขายของเขาเขาไม่สามารถที่จะ
ซึ่งอันนี้เราบอกว่ามันไม่ใช่วิธีนี้ก็เลยกำลังจะเชิญท่าน
ผู้บริหารสายการบินมาหารือเรื่องนี้
ท่าอากาศยานดอนเมืองแจ้งให้ผู้โดยสาร
ที่จะเข้ามาใช้บริการให้เผื่อเวลาในการเดินทางไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
เพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความสะดวกเรียบร้อย
อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน